สวัสดีครับนี่คือไทยรัฐเจาะประเด็นกับผมภาคภูมิพันธ์สถิตย์ครับ
วันนี้จันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
สมุทรสาครมีอุบัติเหตุคุณลุงวัยหกสิบเจ็ดปี

ขี่จักรยานยนต์เลี้ยวตัดหน้ารถกระบะอย่างกระทันหัน
ทำให้รถกระบะเบรกไม่ทันพุ่งชนจนเสียชีวิตคาที่
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุ
บนถนนสายบ้านแพ้วพระประโทนในพื้นที่หมู่แปด
ตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้างทาง

พบนายบุญเหลือทองสิริวัลอายุหกสิบเจ็ดปี
สับปะเรอวัดรางตันนอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กลางถนน
ใกล้กันพบรถกระบะสีเทาคู่กรณี
จอดอยู่ในสภาพด้านหน้าได้รับความเสียหาย
สอบสวนนายอนิวัฒน์สาถิงอายุ ยี่สิบห้า ปีคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถไปทำงานในตัวเมืองสมุทรสาคร

จู่นายบุญเหลือขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้าอย่างกระทันหัน
จึงพุ่งชนจนเสียชีวิต
ที่จังหวัดอุดรธานีเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งโตโยต้ายาริส
เสียหลักชนต้นไม้ริมถนนมิตรภาพ
ในพื้นที่บ้านโนนขี้เหล็กตำบลเสอเพออำเภอกุมภาวะปี
มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรธานี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถพังยับเยิน
นายอภิวัตนามหุ่งอายุ ยี่สิบแปด ปี
คนขับรถเก๋งเสียชีวิตติดภายใน
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางอยู่นานเกือบหนึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำศพออกมาจากซากรถได้สำเร็จ
โดยก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถมาจากจังหวัดขอนแก่น

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทางอย่างจัง
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถชนกันสามคัน
บนถนนสายกาลสินสมเด็จอำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ที่เกิดเหตุพบรถหกล้อบรรทุกมันสำปะหลัง
จอดอยู่ในสภาพท้ายรถถูกชนได้รับความเสียหาย
ใกล้กันพบรถกระบะมิซูบิชิสีเทา

โดยมีรถกระบะโตโยต้าสีขาวชนท้ายอยู่อีกคัน

รถกระบะมิซูบิชิกำลังกลับบ้านในตัวเมืองกรสิน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งถนนค่อนข้างมืด
ได้พุ่งชนท้ายรถหกล้อบรรทุกมันสัมปะหลัง
ก่อนที่รถกระบะขนเงินที่ขับตามหลังมา
บไม่ทันพุ่งชนท้ายอย่างจัง
ตำรวจสภ.เมืองกาฬสินธุ์เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ

ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก